โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย

ครับ อ๋อเครื่องเครื่องมัน ไม่ค่อยดีครับ เครื่องมัน
จามเหมือนเหมือนจะดับ ก็เลย อ๋อเครื่องเครื่องมัน
สะดุด ครับ
และที่สุดท้ายและที่สุดท้าย
และที่สุดท้ายและที่สุดท้าย
และที่สุดท้ายและที่สุดท้าย
ไม่นะคุณแม่

และที่สุดท้ายและที่สุดท้าย
และที่สุดท้ายและที่สุดท้าย
และที่สุดท้ายและที่สุดท้าย

แยกมานะ ในหัวสามเหลี่ยมหัวสามแยกไป หา
และที่สุดท้ายและที่สุดท้าย
สองไอ้เหี้ย บินเหมือนนักบินไม่เป็น
และที่สุดท้ายและที่สุดท้าย

ครับ ไม่มีใครกล้าเดิน ตรงหน้าโรงยาง โรงยางเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยตรง โรงยางตรงไหน ปลูกไปข้างในป่ะเขาหาย
เลยเสาเสา อากาศตรงเนี้ยไปหน่อยนึงอะ อ๋อครับ เฮ้ยผู้ปืนก็มาเราก็ไม่กล้า
และที่สุดท้ายและที่สุดท้าย
และที่สุดท้ายและที่สุดท้าย
และที่สุดท้ายและที่สุดท้าย

ชาวบ้านเขาหัวโล้นเลย ชาวบ้าน
โอ้ยเอาผักหวาน

จัดชุดขึ้นไปดู
เขาส่งเสียงไว้ด้วยส่งเสียงส่งเสียงทัก
เนี่ยตกน้ำผาอีกลูกหนึ่งวะ
อยู่ ให้หยุดคอย ลองลื่นเด้อไหม ผู้กองครับ

กล้องสองตา กล้องสองตาเราลองไปแล้ว เกิน แป๊บนึง เราคุณชอบคิดแบบ

มันจะแนมเห็นบ่

กัน คาดว่า น่าจะ